เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพนั่นแหละ
หน้าสวนเบนจกิตินะฮะเมื่อวานนี้นะครับ
รถยนต์ยาริสนะฮะคันหนึ่งนะครับ

เธอบอกว่าเธออยู่ดีก็วูบ
วูบแล้วก็ลักษณะเหมือนกับไม่รู้เรื่องเลยหมดสติไปเลย
แต่ว่าพุ่งชนรถจักรยานยนต์ไปเนี่ยรถยนต์ด้วยนะฮะ
ทำให้คนตายไปสองศพนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะภาพจากกล้องหน้ารถที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ

ครับแต่ถ้าดูตั้งแต่ต้นเนี่ย
มันจะเห็นว่ารักษณะการขับมาตอนแรกเนี่ยเป็นยังไง
อันนี้มันชนแล้วนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูตอนต้นต้นอีกทีหนึ่งนะฮะ
ตอนที่เขาเปิดกล้องดูตั้งแต่แรก
จะเห็นภาพกระจกหน้ารถที่แตกอะเนี่ยคือ
นี่คือเขาถ่ายจากกล้องหน้ารถที่ติดอยู่ด้านในตัวรถอีกทีหนึ่ง

หมายเลขทะเบียนสามกทหกหกสามสองกรุงเทพนะฮะ
คนขับชื่อนางสาวปริชัด กีนพันธ์นะครับอายุสามสิบสองนะครับ
ก็ขับมาด้วยความเร็วนะฮะ
แล้วก็วิ่งมาบนถนนเลนขวาก่อนนะครับ
ก่อนที่จะเบี่ยงมาในเลนกลางแล้วก็เลนซ้ายนะครับ
พุ่งชนท้ายจักรยานยนต์นะฮะ
คือจักรยานยนต์ที่ถูกชนเข้าไปเนี่ย
คันหนึ่งมีนายสาคอนคงเจริญอายุสี่สิบสองเป็นคนขี่นะครับ
แรงชนเนี่ยนะฮะ กระเด็นไปถูกนายธิรพงศ์ศรีบุญอายุ ยี่สิบเก้า
ที่เขาจอดจักรยานยนต์อยู่ริมฟุตบาทนะครับ
แล้วไปชนจักรยานยนต์กับรถยนต์คันอื่นๆอีกรวมทั้งหมดหกคันนะครับนายสาครกับ
นายธีรพงศ์เสียชีวิตนะฮะ นี่ครับรถเก๋งยาริสสีแดงคันนี้นะครับทุก ผู้ชมครับเย็นเย็นค่ำๆเมื่อวานนี้นะครับมีคนเจ็บอีกสองนะฮะ ค่ะ อันนั้นคือคันที่ชนนะคะ
นอกจากเสียชีวิตสองคนขับรถเก๋งยาริสสีแดงนะครับ
นางสาวปริชัด บอกว่า รู้สึกอ่อนเพลียนะ
ตอนที่ขับรถมา แล้วก็วูบไปเลยนะครับ ค่ะ
ทำให้รถเนี่ยพุ่งชนรถคันอื่นนะครับ

หน้าสวนเบนจักิติถนนรัชดาพิเศษเขตคลองเตยนะครับ
รวมแล้วรถที่เสียหายมีทั้งหมดเจ็ดคันนะฮะ
รวมทั้งรถคันเกิดเหตุด้วยนะ
ค่ะนี่ไล่เรียงตามนี้เลย
ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคันนะครับ
โดยจักรยานยนต์สองคันเนี่ยเสียชีวิต

คันหนึ่งก็คือถูกเก๋งยาริสสีแดงคันนี้ชนกลางถนน
อีกคันนึงก็เขาจอดรออยู่กลางที่ริมฟุตป่า

คนเห็นเหตุการณ์บอกว่ารถเก๋งยาริสสีแดงคันนี้ขับมาด้วยความเร็วนะฮะ
ขับมาเลนขวาสุดแล้วอยู่ดีดีก็เบี่ยงออกซ้ายนะ
ไปถึงเลนซ้ายสุดพุ่งชนท้ายจักรยานยนต์ของนายสาคอนก่อนนะครับ
ลักษณะคือชนแบบไม่เหยียบเบรกเลย
เนี่ยค่ะเต็มแรงแล้วก็เนี่ยชุนละมุนแล้วแหละ
น่าจะมีการโอ้โห ปาด ไปชนคันอื่นอีก ไปชนคัน อื่น ต่ออีก นะครับ
พอ ชนเขาแล้วเนี่ย ที่ชนจักรยานยนต์นายสาคอนคันแรกเนี่ยนะฮะ
ก็ชนต่อนะครับไปชนท้ายรถบรรทุกที่กำลังเลี้ยวซ้ายเข้าสวนเบนจักิติ
จังหวะนั้นนะครับนางสาวปริชัด พยายามหักหลบ
ของนายธีรพงศ์ที่จอดอยู่แล้วถลายไปอีกนะฮะ
ถลายไปชนนิสสันเทียน่าที่เป็นรถยนต์อีกคันหนึ่ง
นี่นะครับชนต่อต่อต่ออย่างนี้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ
หน้าสวนเบนจกิติฝั่งมุ่งหน้าแยกอโศกมนตรีนะครับ
มีร่องรอยที่รถจักรยานยนต์ครูดไปกับพื้นถนน
แล้วก็คราบเลือดของคนเจ็บกับคนเสียชีวิตนะครับ
ถนนเส้นนี้เป็นถนนสี่เลนนะครับ
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยจะเป็นโค้งขวาเล็กน้อยนะฮะ
แล้วที่บริเวณที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นหลักฐานในที่เกิดเหตุที่บันทึกเอาไว้ได้
ก็คือจากกล้องหน้ารถของคันก่อเหตุ
ก็คือนางสาวปริชัดนั่นเองนะครับ

เพื่อไปให้ปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีนี้

นี่นะฮะอายุสามสิบสองปีนะครับนางสาวปริชัดนะครับ
ยืนยันว่าไม่มีเจตนาที่จะก่อเหตุ
โดยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเกิดอาการวูบ
ก่อนหน้านั้นไม่ได้กินยาอะไรไปเลยอยู่ดีมันก็วูบ
พร้อมรับผิดชอบทุกอย่างจะเยียวยาช่วยเหลือคนเจ็บ
แล้วก็ครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกอย่าง
ตอนนี้ก็ติดต่อกับญาติของผู้เสียหายอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ส่วนแม่ของนางสาวปริชัดนะครับ บอกว่าลูกสาวมีโรคประจำตัว
แล้วก็มีอาการชากับวูบบ่อยครั้งนี่แม่บอกว่าลูกเป็นอย่างนี้
มันก็เลยนำมาซึ่งอุบัติเหตุ นักข่าวก็เลยถามว่าเอ้า
แล้วถ้าลูกของแม่มีอาการชากับวูบบ่อยครั้งเนี่ย

ใช่เพราะจริงแล้วถ้าบางโรคประจำตัวหรือว่ามีโรคประจำตัวเนี่ย
เขาจะไม่ให้ขับนะเพราะมันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้
ใบขับขี่นี่ต้องไม่ได้เลยนะอย่างนี้ใช่ไหม
ซึ่งพอถามอย่างนี้นะฮะทางคุณแม่ไม่ได้ตอบนะฮะ ก็ขอโทษทุกคนไม่มีเจตนาอะไรเลยค่ะ

เป็นโรคประจำตัวที่พอเราก็จะ

ขอทางด้วยครับขอทางด้วยมา ติดต่อเรื่องเยียวยาแล้ว ติดต่อติดต่อคุยกันอยู่ตลอด ยืนยันว่าจะรับผิดชอบอย่างเต็มที่นะครับ มาครับมาครับเชิญเลยเชิญเลยนะเชิญเลย ขอทางด้วยครับขอทางด้วย ช่วยยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ
นางสาวจิตราพรมโนบางแฟนของนายอนุสรรอกระโทกนะครับ
ซึ่งเป็นพนักงานกราฟฟู้ดนะฮะนายอนุสรเนี่ยเขาจอดรองานอยู่ข้างทาง
ก็เป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บนะฮะมีแผลถลอกที่หลังที่ขานะครับ
ตอนนี้นอนอยู่ที่โรงพยาบาลรอดูอาการอยู่นะครับ
เธอก็เรียกร้องให้คนขับรถเก๋งออกมาแสดงความรับผิดชอบนะครับ
เนื่องจากเธอบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยยังไม่ได้รับการติดต่อมานะ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
เพราะจากที่แฟนเธอเล่าให้ฟังเนี่ยเชื่อว่ามันมาจากความประมาทของคนขับรถยนต์คันนั้นล้วน
ตอนนี้ก็เดือดร้อนมากเนื่องจากจักรยานยนต์ที่ใช้ในการทำมาหากินของแฟนของเธอก็พังเสียหายหมด
แฟนก็ต้องไปนอนอยู่โรงพยาบาลทำให้ขาดรายได้
เขาจอดรองานอย่างนี้ค่ะคุยกับพี่แก๊ปที่เขาเสียชีวิตอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วหันไปอีกทีรถก็พุ่งเข้ามาชนแล้วค่ะพี่
ตอนกระเด็นออกไปเนี่ยแฟนเราเห็นคนตายไหม
เห็นค่ะพี่เห็นเหมือนเขาเห็นพี่ที่เขาอยู่นอนอยู่ข้างรถสิบล้ออะไรอย่างนี้ค่ะ
ดูภาพแล้วเหมือน เกิดจากความประมาทหรือเปล่า
ถ้ามาแสดงความ ขอโทษหรือว่ามารับผิดชอบอย่างนี้ค่ะ
มันน่าจะดีกว่าค่ะเพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุก็คือไม่เห็นเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าจากการสอบปากคำนางสาวปริชัดคนขับรถยนต์นะครับ
ถ้าจากการสอบปากคำที่มาในวันนี้
เนี่ยนะ ก็ถือว่ามีอาการปกตินะ ค่ะ

ให้การว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิด

แล้วก็เกิดอาการอ่อนเพลียแล้วก็วูบ

อันนี้ที่พนักงานสอบสวนบอกว่าเธอบอกนะฮะ ค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ตอนตรวจร่างกายเบื้องต้น
ไม่มีสารเสพติดนะครับไม่มีเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
ตำรวจพาไปตรวจเลือดอย่างละเอียดอีกครั้งที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วนะครับ

หลังจากนั้นจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะฮะ
ตอนนี้แจ้งข้อหาเบื้องต้นไว้แล้วสามข้อหานะครับ
คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
และขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
เรื่องการชดใช้ค่าเสียหายคนขับรถยนต์คันก่อเหตุ
มีประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ซึ่งวงเงินเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่สิบล้านบาท
ก็น่าจะครอบคลุมความเสียหายทั้งหมดนะฮะ
จากทางผู้ที่เขาเสียชีวิตนะครอบครัวของเขา

มีผู้เสียชีวิตสองคนด้วยกันนะคะ

ก็เดินทางไปรับศพที่สถาบันนิติเวศ

นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะคะ
โดยศพของนายสาคอนค่ะ
ญาติเนี่ยนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าสุธรรมาราม

เราได้คุยกับภรรยาของนายธีรพงศ์นะคะ
บอกว่าทางคู่กรณียอมรับผิด

ส่วนในเรื่องของคดีความก็ปล่อยให้เป็น
ตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีถึงที่สุด
ด้านบรรยากาศในสารเก้าวัดหัวลำโพง
ที่ตั้งสวดศพนายธีรพงศรีบุญนะคะ
ก็คนนี้เนี่ยคือคนที่เขาจอดมอเตอร์ไซค์
รอรับออเดอร์ลูกค้าอยู่ริมฟุตปาด
แล้วก็ที่ถูกรถของนางสาวปริชัดเนี่ย
หักหลบเสียหลักแล้วก็ถลายไปปาดกวาดมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ตรงนั้นประมาณสามคัน

ใช่ค่ะแล้วเขาก็เสียชีวิตนะคะ

ก็อยู่ในอาการเศร้าศกเสียใจค่ะ
นายวิชัยศรีบุญคุณพ่อค่ะพอรู้ข่าวว่าลูกชายเสียชีวิต
ก็รีบเดินทางมาจากจังหวัดกรสินมารับศพลูกชายนะคะ

ลูกชายเนี่ยเป็นคนขยันทำมาหากิน
เป็นเสาหลักคอยเลี้ยงดูส่งเสียครอบครัว
ทำทั้งงานหลักทำทั้งรายได้เสริมจากการขับแกรป
ส่วนนางวิกันดาพุทธโธแม่ยายของผู้ตายค่ะก็บอกว่า
เขยก็คือเสาหลักของครอบครัวนี่แหละ
เป็นคนดูแลส่งเสียลูกสองคน
คนโตเป็นผู้ชายเรียนอยู่ปสี่เองค่ะ
ส่วนคนเล็กเป็นผู้หญิงอายุเพิ่งจะสองขวบกว่าเองค่ะ
กลายเป็นต้องมากำพร้าพ่อแล้ว
ก็อยากให้ผู้ก่อเหตุติดต่อมารับผิดชอบแล้วก็ดูแลช่วยเหลือครอบครัวด้วยนะคะ
ยายของผู้เสียชีวิตก็เล่าด้วยนะคะบอกว่า
คืนก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอฝันว่าฟันหักสี่ซี่
ก็คิดว่ามันเป็นแค่ความฝันนะคะไม่ได้เอกใจอะไร
แล้วพอมารู้ข่าวว่าลูกเขยเสียชีวิตเนี่ยก็ช็อกไปเลยเหมือนกัน
ก็มีฝันไม่ดีอยู่ค่ะ ฝัน ฝันว่าฟันฟันร่วงห้าสี่ซี่ ในในคืน เป็นฟันแรก ใช่ กี่วันแล้ว ก็ก็ฝันตื่นมาเช้ามาฝันแล้วก็เขาก็เกิดอุบัติเหตุในวันนั้น
ก็อยากให้เขาดูแล รับผิดชอบดูแลลูกหลาน ครับช่วยหาเงินเลี้ยง
ญาติผู้เสียหายอยู่นะฮะ ก็รอดูการช่วยเหลือกันต่อไป ค่ะ